แห่ช้างผ้าของชาวไทยใหญ่
บ้านเมาะหลวงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
เป็นงานประจำปีที่คนทั้งหมู่บ้าน
ต้องช่วยกันจัดเตรียมงานและร่วมพิธี
โดยตั้งขบวนแห่ช้างผ้าในชุมชน
แล้วเดินเข้าไปที่บ้านของคนในพื้นที่ให้ได้ร่วมบุญบูชาในพิธีแห่
ซึ่งขบวนจะเริ่มแห่ด้วยห่อผ้าตามด้วยช้างผ้า
คนถือช่อ ถือฉัด แล้วจึงตามด้วยกลุ่มนักดนตรี
และชาวบ้านที่ร่วมขบวนสำหรับขันตอกดอกไม้ปิดท้ายขบวน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน